มาต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะพี่ก๊อฟเบนจพลนะคะ
หลังจากที่ศัลยกรรมไปแล้วสองเดือนเต็มอัพใบหน้าให้หล่อขึ้นนะคะ
ตอนนี้เนี่ยออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ระดับหนึ่งถึงแม้ว่าอาจจะมีบางส่วนที่
ยังต้องแก้ไขก็ต้องรอให้ทุกอย่างมันเข้าที่ก่อนประมาณหกเดือนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ส่วนประเด็นที่ถูกบูลลี่ในโลกโซเชียลต่างเจ้าตัวไม่เสียความรู้สึกนะคะ
แต่อยากจะวอนขอให้สังคมลดเรื่องของการวิจารณ์คนอื่นบ้าง
เพราะอาจจะส่งผลกระทบให้คนอื่นโดยที่คนทำเนี่ยไม่รู้ตัว
ซึ่งหากมีคนเข้ามาทำให้ตัวเองเดือดร้อนและกระทบกับธุรกิจก็จะขอดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ